ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงค่ะมีผู้ชายคนนึงเป็นอาสากู้ภัย
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุสิบเจ็ดถูกปืนยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่ทุกคนในบ้านพยายามจะบอกว่าปืนลั่นไม่มีอะไรหรอกปืนลั่น
แต่ตำรวจบอกว่าฟังไปฟังมาคนที่อยู่ในบ้านแต่ละคน
ให้ข้อมูลไม่ค่อยจะตรงกันยังให้ ข้อมูลสับสนอยู่ เหรอ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาให้ชัดว่านี่แค่ปืนลั่นจริงหรือเปล่านะคะ
ตำรวจสพศรีนครินค่ะพร้อมด้วยกู้ภัยพัทธลุง
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะพบร่างของนายสรศักดิ์จงกิจ
หรือน้องบูมอายุเพิ่งสิบเจ็ดใส่ชุดอาสาสมัครกู้ภัยนอนหงายจมกองเลือดอยู่
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้ากลางหน้าอกเลยค่ะนัดหนึ่งกระสุนฝังใน
เลือดออกปากออกจมูกออกหู ห่างกันสักยี่สิบเมตร
ปืนยาวจุดสองสองวางอยู่บนท่อนไม้
ทุกคนในบ้านบอกว่าปืนลั่นน้องเขาทำปืนลั่น ครับ
ปืนนี้นะคะ แต่ตำรวจบอกว่าทุกคนในบ้านที่ให้ข้อมูลมันน่าสงสัยหลายอย่างมาก
ขอเชิญตัวไปสอบปากคำขอนำตัวไปตรวจเขม่าวดินปืนที่มือกันทั้งหมดเลยนะคะ
เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ก่อนค่ะ
นางอุบลคุณแม่ของในบูมผู้เสียชีวิตแม่ร้องไห้ตลอดเวลาแม่บอกว่าแม่มีลูกห้าคน
นี่คุณแม่นะคะ น้องบูมเป็นคนสุดท้องเป็นคนคอยดูแลพ่อที่ป่วยโรคปอด
แล้วก็ดูแม่ตลอดเลยช่วยแม่ซักผ้าทำกับข้าวขายของและทำงานกู้ภัยควบคู่ไปด้วย
ทำมาสองปีกว่าแล้วค่ะ คือแม่ร้องไห้ตลอดนะเวลาที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกชายคนนี้ที่เสียชีวิตนะคะ
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืน แม่บอกว่าเอาจริงแม่ไม่เห็นจังหวะที่มันเกิดเหตุ
แต่ลูกชายสองคนคือในบอยกับในเบลบอกว่าน้องบูมที่เสียชีวิตเนี่ยเอาปืนมาเล่นแล้วปืนลั่นใส่ตัวเอง
แม่ก็เลยไม่ติดใจอะไรก็เชื่อแบบนั้นจริงๆเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น
วิตตรงไหนก็ไม่กลัวไหมก็ไปช่วยคน เด็กที่น้ำท่วมเลยสตูนก็ไปหาให้หมดเลย เมตร
ทราบเรื่องไม่ได้เล่นอาการค่ะแต่ว่าก็รับไปแล้วแหละรับแล้ว
ไปก้อนกลางหลุงแล้วแล้วก็ลูกใจที่อยู่บ้านหลังนู้นในบ่แม่แม่แม่แต่ไปแล่บูมตีบูมปืนตู
ช่วงสายวันนี้ตำรวจภูธรพัทลุงเชิญพี่ชายสองคนก็คือในบอยอายุ สามสิบ
ในเบลอายุยี่สิบสี่มาสอบปากคำค่ะเพราะว่าสองคนนี้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย
แล้วก็เชิญนางอุบลผู้เป็นแม่มาสอบปากคำด้วยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้คุณผู้ชมในบอยพี่ชายที่อายุสามสิบเอ็ดคนนี้
ให้ข้อมูลค่อนข้างจะสับสนในบอยบอกว่าประมาณสักตีสองสี่สิบนาที
กำลังนั่งทำงานอยู่แต่ตำรวจถามว่าทำงานอะไร
ก็ไม่ยอมบอกว่าทำงานอะไร เห็นในบูมน้องชายเอาปืนมาเล่น อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังก็เลยเชื่อว่าปืนลั่นใส่ตัวเอง
แต่ตอนหลังกลับมาบอกว่ามีเพื่อนที่เป็นกู้ภัยมาส่งในบูมที่บ้าน
แล้วน้ำมันหมดก็เลยลงไปช่วยถ่ายน้ำมัน
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปแล้วเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอออกไปดูก็เห็นว่าในบูมน้องชายนอนหงายอยู่
ก็เลยไปหาในเบลที่นอนอยู่ในบ้านเพื่อโทรเรียกรถพยาบาล
ให้ข้อมูลกับตำรวจสองครั้งยังไม่ตรงกัน
นายวินิตเพื่อนบ้านอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุแค่ร้อยเมตร
บอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีเสียงผิดปกติอะไร
ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าไม่ได้ยินเสียงปืนด้วยซ้ำ
ตีสามได้ยินเสียงรถของอาสากู้ภัยและรถตำรวจเข้ามาในที่เกิดเหตุ
แค่นั้นเลยค่ะส่วนตัวผู้ตายเนี่ย
ตัวในบูมเป็นเด็กดีมากนะเพื่อนบ้านบอก
ก็ทำอาสากู้ภัยมาหลายปีแล้ว
ก็เนี่ยเขาก็เหมือนกลับมาที่บ้านมาหาพี่ชายทุกวันนี่ค่ะ

ทีนี้ไล่เรียงไทม์ไลน์ของในบูมผู้เสียชีวิตนิดนึง
เมื่อวานนี้ไปเข้าเวรกู้ภัยที่ป้อมคลองหมวยตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน
แต่ว่าสามทุ่มกว่าในบูมขอกลับก่อน
บอกว่าพ่อที่ป่วยด้วยโรคปอดอาการไม่ดีขอกลับบ้านหน่อย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงบ้านแม่สี่ทุ่มสิบนาที
ก็สักพักหนึ่งประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีในบูมอะค่ะ
ตอบแชทเพื่อนว่าอยู่บ้านแม่

พอตีสามมีคนเห็นบูมเดินอยู่แถวบ้านแม่
ตีสามสิบสี่นาทีเบล พี่ชายโทรแจ้งตำรวจว่าบูมเสียชีวิตถูกยิง
พี่ชายบอกพยาบาลว่าปืนลั่น
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพยาบาลไปถึงคือในบูมเสียชีวิตไปแล้ว ครับ

เพราะปัญหาครอบครัวอยู่บ่อย
ข้อความล่าสุดโพสต์ว่าผมมันคนไม่ดีอะไร
ขอโทษด้วยที่มาเจอคนแบบผม
ก็ไปถามครอบครัวถามคนใกล้ชิดว่า
ทำไมเขาโพสต์ข้อความลักษณะประมาณนี้

แฟนสาวก็ไม่ค่อยสนใจ
ก็เลยชอบระบายผ่านในเฟซบุ๊กอะนะคะ
เพื่อนสนิทค่ะนายวรากรอายุยี่สิบสามบอกว่า
เอาจริงนะ ไม่เชื่อว่าปืนลั่นอะ

แล้วก็ถ้าเกิดจะบอกว่าฆ่าตัวตายยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย
เพราะว่าตัวในบูมเนี่ยเขารู้เรื่องปืนนะ
จะมาปืนลั่นได้ยังไงอยากให้ตำรวจคลี่คลายคดีค่ะ ครับมีปัญหาเรื่องครอบครัวบางที พ่อเมาเหล้า ทะเลาะกับแม่แล้วก็คือเขาเป็นคนที่ชอบคิดมาก เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเขาก็เครียดก่อนหน้านี้ก็ กับแฟนเขาก็ ทะเลาะบ้างดีบ้างกับที่บ้านเขา
อยู่บ้าง แล้วก่อนหน้านี้ประมาณ สัก สี่ห้าวันได้ครับ เขาบอกเออผมไม่เหลืออะไรแล้ว คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา
กล้องวงจรปิดได้มาจากพลเมืองดี ภาพนี้ค่ะนี่นะคะ ช่วงที่ในบูมเดินผ่านหน้าบ้านตีสามหนึ่งนาทีเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันหนึ่งผ่านไปในบูมเดินตามรถ ครับ
จักรยานยนต์ลักษณะคล้ายกับว่าในบูมถืออะไรบางอย่างมาด้วยนี่นี่นะคะ เห็นเป็นเงาเงาแบบนี้ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด ผู้ชายในกล้องวงจรปิดค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขากับบูมออกจากบ้านเพื่อนประมาณตีสาม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในเอฟนะคะ ครับ
บอกว่าเขากับบูมเนี่ยออกจากบ้านเพื่อนตีสาม
เห็นว่าในบูมถือปืนมาด้วยจริงจริง อืม
ปืนเนี่ยเพิ่งได้วันเกิดเหตุเลยแล้วขึ้นลำกล้องเอาไว้ด้วย
ครับมีลูกกรดอยู่นัดหนึ่งก็ยังเอกใจว่าบูมขึ้นลำไว้ทำไม
แล้วสะพายไว้ด้านหน้าด้วยนะคะอ่า
ก่อนถึงบ้านบูมน้ำมันรถหมด บูมก็เลยถ่ายน้ำมันจากรถอีกคันมาให้
แล้วก็ขับออกไป หลังจากนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนปิดเบาะรถจักรยานยนต์
อืม แต่ไม่ได้เอกใจว่าเป็นเสียงปืนอะไร
นี่นะคะผมเชื่อว่าปืนลั่น
เพราะตอนไปถึงบ้านพี่ชายบูมเขาก็คุยอะไรกันปกติ
ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรที่ชวนให้คิดไปเป็นอย่างอื่นได้เลย

ใช่ครับ อืมกระบอกเดียวกับที่เห็นในที่เกิดเหตุ

แล้วตอนออกมาสังเกตเห็นว่าพี่บูมเนี่ยขึ้นลำไว้เหรอคะ?
ครับผมได้ยินแกก็ขึ้นลำปืนอะ
แต่ผมไม่เอกใจเพราะว่าลูกอะมันเป็นลูกจุดสองสอง
ตอนนั้นมันยังเม็ดเดียว
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นขอตั้งปมเอาไว้สองประเด็นนะคะ
ก็คืออุบัติเหตุปืนลั่นหรือฆาตกรรม

คือรถพยาบาลตอนไปถึงที่เกิดเหตุนะคะ
ไปถึงหลังจากเกิดเหตุประมาณสักยี่สิบนาที
มีพยานเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงยืนอยู่ข้างศพ
และบอกเจ้าหน้าที่ว่าน้องทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
แต่พยานเห็นว่าผิดธรรมชาติก็เลยเรียกตำรวจให้มาในพื้นที่
ระหว่างนั้นเห็นผู้ชายปริศนาถือปืนออกมาจากบ้าน
เอาผ้าห่อปืนและเช็ดปืน

เช็ดทำความสะอาดปืน
แล้วค่อยเอาปืนมาวางไว้ที่รถพยาบาล
แล้วแม่ของผู้ตายก็มาหยิบปืนไป พอลงพื้นที่ ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ ไปค้นบ้านของในบอย
พี่ชายของผู้เสียชีวิตอีกรอบก็เจอส่วนประกอบปืนลูกซอง
นี่ค่ะ ตรงที่นอนของในบอยพี่ชายของผู้ตายอะค่ะ
แม่ก็สังเกตการณ์ตลอดตอนตรวจค้นนะคะ ครับ
พี่สาวผู้ตายก็บอกกับทีมข่าวว่า
ไม่ได้มีใครยิงอะไรในบูมเลยจริง
ไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นกันมันอุบัติเหตุจริงมันคือปืนลั่นค่ะ คิดว่า ไม่ยิง
ไม่ยิ่งกับปืนปืนปืนตู่ ปืนตู่ใจปืนตู่ใจแน่นอนแต่ว่าจังหวัดที่ปืนตู่ใจยังไม่รู้ว่ามันแบบไหน มันก็ตู่เจงนึ่งเก้านึ่งเอง
แม่บอกว่าแม่ก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครยิงใคร
ก็เป็นพี่น้องกันหมดน่ะ แม่บอกงั้นรอผลสรุป ครับ
จากตำรวจก็แล้วกันนะคะแม่เชื่อว่านี่คืออุบัติเหตุปืนลั่น
อย่างที่บอกว่าตำรวจตั้งไว้สองประเด็นแต่ก็ให้น้ำหนักไปที่ฆาตกรรมนะคะ
ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ฆาตกรรมค่ะคุณผู้ชม
เพราะถ้าปืนลั่นต้องตอบให้ได้ว่าแล้วมันลั่นยังไง
เพราะว่าศพของผู้เสียชีวิตอยู่จุดหนึ่งแล้วปืนห่างออกไปสิบเมตรได้นะ
มันลั่นยังไงนี่นะคะถ้าปืนลั่นจริงจริงก็ต้องแบบ
ไม่ไปแตะจับปืนคนในครอบครัวนะก็ต้องให้มันเป็นหลักฐานทางคดีไงคะ
แล้วที่ว่ามีคนเห็นว่ามีคนหยิบไปช่วงไปเช็ดจริงหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้มันหลายอย่างที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาหน่อย
เดี๋ยวจะเอาให้ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะถ้าตรวจสอบพวกคราบเขม่าวดินปืนหรือว่าลายนิ้วมือมาเนี่ย
มันก็ควรจะมีที่ผู้ตายคนเดียวใช่ไหม
แต่ถ้ามีมาหลายคนทีนี้ก็ต้องมาไล่กันแล้วว่า